เรื่องของวัยรุ่นเนี่ยคือบางครั้ง
ฮอร์โมนมันพุ่งพ่านนะนะทำอะไรไม่ค่อยคิด

เหมือนกับสองวัยรุ่นหัวร้อนนี่เหมือนกัน
เขาไม่พอใจกรณีที่กู้ชีพภูเก็ต
บีบแตร่เตือนที่เขาเปลี่ยนเลนกระทันหัน

ปรากฏว่าไม่พอใจใช้ขวาน
กระหน่ำฟันกระจกรถจนพันเสียหายเลยนะคะ
ล่าสุดตำรวจก็ควบคุมตัวได้แล้ว
สารภาพบอกว่าโมโหที่ทำไป
เพราะโมโหที่ถูกบีบแต่ใส่
ก็เลยใช้ขวานไล่กระจกเลยขนาดนั้นเลยนะ
นี่เป็นอุทาหรณ์อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
นี่ไงไล่ฟันกระจกรถด้านหลังอะนะ

คือ กระหน่ำ ฟันเลยอะเนี่ย เนี่ย โอ้โ ห ดู สิ

นะคะนี่เป็นภาพคลิปเหตุการณ์ที่นายเดชนรงค์ส่งแสง
ทนายความแล้วเขาก็ยังเป็นอาสาสมัครหน่วยกู้ชีพ
กู้ภัยมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตด้วย

มีคลิปกล้องหน้าและรถหลังรถ

เมื่อยี่สิบพฤษภาคมช่วงประมาณเกือบห้าโมงเย็นได้ค่ะ
เขาก็ขับรถพยาบาลอาสาสมัคร
จากนาคามุ่งหน้าแยกเซ็นทรัลอำเภอเมืองภูเก็ต
ก็มีภาพทั้งจากด้านหน้าด้านหลังให้เห็นเลยแหละ
พอเขาขึ้นจากอุโมงหน้าห้างเซ็นทรัล

พอมองกระจกด้านซ้ายก็เห็นมอเตอร์ไซค์จากเลนซ้าย
แซงรถกระบะสีแดง

เพราะว่ารถเนี่ยเกือบจะชนด้านซ้ายของรถพยาบาลแล้ว
ปรากฏว่ายังไงคนซ้อนมอเตอร์ไซค์
ใช้ของแข็งคว่างใส่กระจกหลังรถพยาบาล

คนขับมอเตอร์ไซค์ยังขับมาเทียบข้าง

นายเดชนรงค์มองทางกระจกเห็นว่า
คนซ้อนเนี่ยมีการใช้อาวุธด้วย

แต่มอเตอร์ไซค์ยังคงขับตามนี่สิ
นี่เลยเร่งแซงขึ้นมาทางด้านคนขับ
คนซ้อนมอเตอร์ไซค์เงื้อมีดจะแทงกระจก

นายเดชนรงค์จึงเบี่ยงรถไปนะคะเพื่อให้วัยรุ่นหลบออกไป
แต่วัยรุ่นยังคงเร่งแซงขึ้นมาหน้ารถ
และชี้หน้าด้วยมีดในมือเมื่อสักครู่นี้
จะเห็นว่าใช้มีดชี้หน้ามานะคะ

คนขับรถมอเตอร์ไซค์เบิ้ลเครื่องขู่

ขับไล่ตามและใช้ขวานฟันกระจกหลังรถ

สุดท้ายนายนรงเร่งเครื่องหนี
แล้วก็มีตำรวจจราจรขับรถอยู่ด้านหน้าไกล

นี่แหละเป็นจังหวะที่มีการเบียดกันนะคะ
แล้วก็นี่มาชี้หน้าอยู่ด้านหน้ารถเลยนะคะ

ก็เลยไปแจ้งความที่สภ.วิชิตเรียบร้อยแล้วนะคะล่าสุดตำรวจเพิ่งจะควบคุมตัวนายซากิฟยอมใหญ่อายุ ยี่สิบสอง ปีหรือกิฟ
และนายสุทธิศรีภูลอายุ ยี่สิบเก้า ปี หรือเบ้นชาวจังหวัดตรังนี่ ไปจับได้ที่บ้านเช่าในตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต
แล้วก็ไปตรวจค้นภายในห้องพักค่ะ มีของกลางประกอบด้วยชุดและหมวกที่สวมใส่ในวันก่อเหตุ
รวมทั้งมีดและขวานที่ใช้ก่อเหตุด้วยนอกจากนี้ยังพบอุปกรณ์เสพกัญชา
อาวุธปืนไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอกกระสุนปืนสองนัดระเบิดตะปูที่ประดิษฐ์
เองหนึ่งลูกและรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุด้วยนะคะ
หลักฐานของกลางก็มีอยู่เพียบแล้วค่ะเบื้องต้นผู้ก่อเหตุทั้งสอง
ก็สารภาพว่ากระทำการจริงเพราะไม่พอใจที่ถูกบีบแตร่ไล่
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้บันทึกก่อนส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสพวิชิต